ค่ะมาดูต่อน้ำใจศิลปินคนวงการบันเทิงกันหน่อยนะ
เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยใครช่วยอะไรได้มีน้ำใจพอ
อยากจะช่วยเป็นกำลังทรัพย์ก็มาเป็นกำลังทรัพย์นะคะ

ก่อนคุณผู้ชมได้ติดตามกันไปแล้วสำหรับเรื่องราวดี
คุณแม่ชมพู่บริจาคชุดใหญ่กันไปสองล้านนะคะให้กับมูลนิธิรามาธิบดีไป
ล่าสุดเมื่อวานนี้นี่คุณสามีสุดหล่อค่ะพ่อน็อตวิสรุตนะคะขอร่วมแรงร่วมใจมอบให้สองล้านเช่นเดียวกัน
มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อไปจัดซื้อเครื่องออกซิเจนสิบเครื่อง
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดต่อไปนั่นเองค่ะ

นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกและครอบครัวนะคะได้ซื้อเครื่องช่วยหายใจให้เลยสามเครื่องค่ะ
ให้กับศูนย์การแพทย์มสวองครักษ์เพื่อนำไปใช้ดูแลผู้ป่วยโควิดนะคะ
ส่วนสาวคนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะทำบุญช่วยเหลือไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนปีนี้
น้องจ๊ะนงพนีค่ะไปมอบเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลแสวงหาที่อ่างทองบ้านเกิดของเธอ
แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้บุญกุศลที่เธอทำในครั้งนี้ให้ทุกคนนะคนไทยทุกคนเลยปลอดภัยค่ะ
ส่วนนุ่มคนนี้ก็ขอฝากกำลังใจฝากมานะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานกันอย่างหนักด้วยนะคะ
ด้วยงานที่หนักมากไม่หยุดไม่หย่อนนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความท้อแท้หมดกำลังใจนะครับ
แล้วก็ไหนจะมีปัญหาที่หน้างานอีก ตอนนี้สภาพจิตใจของบุคลากรทุกๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าต้องการกำลังใจอย่างมาก
ผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ส่งให้กับบุคลากรสาธารณสุขทุกๆท่านนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ
ใช่นะคะ ตอนนี้ก็บุคลากรทางการแพทย์ต้องบอกว่าโอ้ทำงานหนักจริงๆนะคะ ส่งกำลังใจกันด่วนๆเลยค่ะค่ะ